คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูคนทะเลาะกันในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันสองคนเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะ
อยู่มีชายสองคนบุกเข้ามาในบ้านคนหนึ่งเสื้อดำคนหนึ่งเสื้อลาย

ทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหาย
ถีบประตูครัวจนพังยับเยิน
ตบหน้าผู้หญิงทำร้ายร่างกายฝ่ายชาย
ดูคลิปนะคะ
ได้แต่มาตบกูเห็นหยัง แล้วตบกูให้หยังเอ้าถามดูอยู่ซื่อๆมาตบให้หยังถ้าคนมาห้ามนะ อย่ามาเก่ง กูขอโทษยกมือไหว้ขอโทษได้บ่ มันหายบ่ประตูน่ะ กูต้องจ่ายค่าบ้านเท่าไหร่กูบ่ใส่ยังจ่ายบ่ ประตูหาย
ประตูบาน แล้วไอ้หลังบ้านกูล่ะ หลังครัวนี้พี่ทองมาดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า มาเบ่งเอาเบ่งสภาพ
เบิงดูครับดูบ้านกู
มาคุยกันดีๆ เอิ้นออกไปคุยข้างนอก

คนที่พูดที่บ่นอยู่เนี่ยค่ะที่เป็นคนถ่ายคลิปอะ

เธอก็แบบขึ้นเลยอะบอกโอ้โห
อันทภาณแล้วของพังขนาดนี้ใครจะรับผิดชอบ

ก็เถียงกันอยู่นี่ค่ะ

นางสาวซาสินาเพชรตะกัวอายุยี่สิบหกปี
อีกคนที่ได้รับบาดเจ็บชื่อกิติศักดิ์ใจพักค่ะ
เราได้คุยกับคุณกี้บอกว่าถูกชายสวมเสื้อลายขวางที่ชื่อชินวุฒิหรือทอมทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินในบ้านปาจานแตกรื้อครัวถีบประตู หลังก่อเหตุก็ข่มขู่อีกถ้าเจออีกจะทำร้ายร่างกายอีกเธอเลยไปแจ้งความ
ทันทีเลยนะคะดำเนินคดี ตอนนี้ทอมเนี่ยถูกฝากขังเรือนจำพิเศษหนองปลาไหลแล้ว ข้อหาบุกรุกในยามวิกาลแล้วก็ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์ ทีนี้อย่างที่บอกว่าคนที่เข้าไปในบ้านหลังเนี้ยไม่ได้มีคนเดียว

คุณว่าวเนี่ยยืนอยู่หน้าประตูบ้านเนี่ยคนนี้

ผ่านเพจซูมระยอง
แต่ก็ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกรอบนึงว่า

เปิดร้านตัดผมไงนั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าร้านก็เลยไปนั่งคุยและดื่มด้วย
สักพักธอมชวนไปเลี้ยงต่อที่อื่นก็เลยไปด้วยแต่ขากลับเฮ้ย
ทำไมธอมขี่รถเลยยูเทิร์นอะแล้วอยู่ธอมก็ขี่ไปที่ป้อมยามแล้วก็เข้าไปในบ้านหลังนี้เลยอะ
คุณหวาวก็ยังงงอยู่ก็สงสัยมันหาเพื่อนมั้ง
คือบอกเลยนั่งรออยู่นอกบ้านไม่ได้เข้าไปข้างใน
เขาก็รออยู่ข้างนอกแต่สักพักได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ตกใจ
ก็วิ่งเข้าไปเพื่อจะเข้าไปห้ามแต่ว่าทำให้คนในบ้านเข้าใจผิดว่าเขาจะไปรุมทำร้ายด้วย
รู้ตัวอีกทีหมายเรียกจากตำรวจก็มาแล้ว
เขาขอยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องไม่เคยรู้จักกับคนในบ้าน
ช่วงชุลมุนเขายอมรับว่าอาจจะมีถีบกลับไปบ้างในลักษณะของการป้องกันตัว
ส่วนคลิปด่าทอกับเจ้าของบ้านที่อยู่หน้าบ้าน
เพราะว่าเจ้าของบ้านขึ้นเสียงมึงกูกับเขาก่อนแต่เขาเคลียร์กันแล้ว
แล้วเราอะสวนไปไหมก็มีป้องกันตัวเพราะว่าผมวิ่งเข้าไปปุ๊บ
เขาก็เขาถีบออกมาเขาถีบพี่ธอมล้มแล้วผมวิ่งเข้าไป
แล้วผมวิ่งเข้าไปเอ้าตีกันแล้วเหรอแต่ผมไม่เห็นหรอกครับว่าเขา
แต่ผมรู้เห็นว่าเขาบอกว่าพี่ธอมอะโดนถีบล้มอ่า
จังหวะที่ผมวิ่งเข้าไปพอดีอ่าเขาคงคิดว่าผมจะเข้าไปช่วย
แล้วก็ไปกระทืบซ้ำอ่า เออเขาก็เลยส่งลงมาผมก็เลยผมก็เลยแบบ
ป้องกันตัว แต่ทรงเราเนี่ยเป็นตัวเปิดที่จริงเราต้องเปิดก่อนนะ
ใช่ทุกคนบอกว่าทรงผมต้องไปบวกต้องแบบ ตัวเปิด เราต้องเป็นตัวเปิดในตำนานแน่นอน
ใช่ ตาทอมเข้าไปก่อนเลย แต่จริงๆแล้วตาทอมเปิดก่อน
เข้าไปก่อนเลยใช่เราเป็นตัวซ้ำซ้ำไหมไม่ซ้ำ
ได้ซ้ำเข้าไปห้ามครับพี่เข้าไปห้าม
นี่ก็เลยอะเพจของเพจซูมระยองก็เลยต่อสายเลยให้คุณว่าวคุยกับกี้
กี้คือผู้หญิงที่โดนตบหน้าที่อยู่เป็นเจ้าของบ้านนะคะให้เคลียร์กัน
เขาบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าตอนที่น้องชายเธอถูกทำร้ายในว่าวมาช่วยจริง
แต่ไอ้เหตุชุลมุนตรงนั้นอะมันมันวุ่นวายไปหมดอะ

เออ เออมึงสิเฮ็ดไผเฮ็ดได้แต่มาตบกูเฮ็ดหยัง
พี่ก็วิ่งเข้าไปจะไปห้ามนี่แหละจริง
ถ้างั้นพี่ก็ตีว่าเรายับแล้วใช่ไหม
แต่พี่ห้ามทุกคนเพราะทอมตบเราเราพี่บอกพี่ทำผิดพี่ผิดแล้วนะ
จังหวะที่แบบพี่ออกมาโวยวายที่บ้านนั้นก็คือเรื่องจริง
อย่างในคลิปแหละก็คือก็คือเราเราเริ่มมีอารมณ์ปากเสียงด้วยกันสองคนใช่ไหมเรื่องมึงคำมึงกูอะไรนี่แหละใช่ไหมอะเออนี่ก็ต้องเข้าใจพี่ว่าแบบบางทีพี่พี่
เนี่ยค่ะคือเขาก็ได้คุยกับทางเจ้าของบ้านนะคะ

ตกลงธอมกับกี้เขารู้จักกันไหมทำไมอยู่ธอมมาอารวาส

กี้เล่าให้ฟังบอกว่าธอมไม่พอใจน้องชายกี้

กันอยู่แล้วเพราะว่าทำงานอยู่ที่เดียวกันเลยตามมาหาเรื่อง
น้องชายก็พยายามจะเลี่ยงแล้วแต่นี่ถึงขั้นมาบุกหาเรื่องถึงบ้านอะ
สภาพความเสียหายของบ้านตอนนี้ก็คือประตูยังไม่ได้ซ่อมผ้าม่านยังเลอะเลือด
คู่กรณีก็คือในธอมยังไม่ได้ติดต่อเรื่องการชดเชยค่าเสียหายอะไร
แถมแก้มซ้ายยังเจ็บอยู่เลยเพราะโดนตบเข้าไปเต็มๆ เขาเข้ามาปุ๊บเขาก็เตะน้องผู้ชายเลยเตะไม่ยั้งเลยแล้วทีเนี้ยน้องผู้ชายมันถีบสวนออกไปแล้วทำให้เขาล้ม ล้มแล้วอีกคนนึงก็เข้ามา เข้ามาเข้ามาช่วยช่วยช่วยช่วยช่วยช่วยถีบซ้ำอะแล้วน้องมันก็วิ่งเข้าไปข้างในน้องที่โดนทำร้ายนะครับวิ่งเข้าไปข้างในแล้วพวกมันสองคนก็วิ่งตามเขาไปแล้วก็ตะลุม
บอลกันอยู่ข้างในครับกี้ก็ด่าเขาด่าเขาไปประมาณว่าเนี่ยบ้าน พูด บ้านชนะอะไรประมาณเนี้ยออกไปด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ครับ
ออกไปแต่ทำทำให้เขาไม่พอใจไงว่าเราแบบพูดไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ย อะทอมถูกฝากขังไปเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง บุกรุกแล้วก็ทำร้ายร่างกายส่วนคุณหว่าวเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์นี้จะไปรับทราบข้ออืม